กลับมาช่วงท้ายเหมือนเช่นเคยนะครับก็น่าจะพูดถึงเรื่องราวของการชั่งน้ำหนักกันก่อน ค่ะ
เรียงตามคิวกันไปสำหรับศึกยอดมวยไทยรัฐใครที่ตามหน้าจอเพื่อจะรอชมการถ่ายทอดสดเนี่ย
ก็ดูเนื้อตัวซะหน่อยแล้วกันตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาแล้วนะครับ
ส่วนคู่สามคู่รองพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์เหมือนกันน้องโรดบ้านเจริญสุข
อ่ากระเทยเข่าโหดนะครับ ว่ากุหลาบอาบยาพิษแพ้มาไฟต์ล่าสุดเนี่ยม มาอีกแล้ว
มีโอกาสได้กู้ชื่อครั้งนี้มา หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดหนึ่ง ลดไป หนึ่งจุดหนึ่ง ปอนด์นะครับ
ก็คงไม่โหยหรอกเพราะว่าน่าจะทำน้ำหนักกะมาลดที่นี่อยู่แล้วนะครับ
แล้วก็แสนชัยน้อยนิธิพัฒนายความมาหนึ่งร้อยสิบเจ็ดลดไปหนึ่งปอนด์
ต่างคนต่างรถแสดงว่าไม่ได้ทำมาจากที่ค่าย
ก็น่าจะกะว่ามาฟื้นกันที่นี่เลยนะครับชกกันวัดกันไปเลย
ต่างคนต่างเช็คกันมาเรียบร้อยส่วนคู่เอกพิกัดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์นะครับ
ร้อยเชิงจ้อยนัทวีมาพอดีพิกัดเช่นเดียวกับโอเล่สิทธินิวัฒน์ครับ
ไม่มีมวยถอนเหมือนครั้งที่ผ่านมานะครับ
ต้องถ่ายรูปยงรูปยามาให้ดูกันเลยว่าผมนี่ไม่สบาย ครับ
ก็ได้ดูกันมวยเอกที่คุณติดตามมาทั้งตลอดทั้งอาทิตย
จากคุณเอกชุมพรที่มีข้อมูลไปเยี่ยมค่ายมา
แล้ววันนี้เขาก็มีทัศนะมาพร้อมกับพี่ชายซีจันบี้
เขาเรียกว่าเคาะระคังครั้งสุดท้าย

ก่อนที่มวยถ่ายทอดสดเป็นประจำทีเด็ดเอกชัย

ผมชัยสิทธิ์อาจารย์บี้อมรชัยเพิ่มภูมิครับ
แต่ว่าก่อนจะดูมวยการลงทุนเนี่ยเราต้องมีข้อมูลถูกไหม

คู่นี้ชกพิกัดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์นะ

รายนี้เจอกับโอเล่สิทธิวัฒน์จากพยักษภูมิพิสัยมหาศาลคามครับ
คู่นี้นี่มวยเข่ากับมวยหมัดเจอกัน
ครับ ร้อยเชิงนี่มวยแข็งแกร่งปั้มตีรุนแรง ฟอร์มสดครับ
เป็นมวยรุ่นน้อง โอเล่นี่มาก่อนอ่าฮะ
เป็นมวยจังหวะเตะต่อยศอกรุนแรง

อ่าชอบไปปลายดูเกมยาว
ยาวเขาว่ากันว่าสู้กันถึงดีกายนะ
ไปที่ร้อยเชิงนะครับคู่แรกพี่ชัยฟันทงแบบนั้นนะครับ
ต้นถ้าไม่โดนนับซะก่อนนะ
ขณะที่คู่รองเนี่ยเป็นทางด้านของน้องรถบ้าน
เจริญสุขเจอกับแสนชัยน้อยนิธิพัฒนายความ
น้องรถนี่ขวัญใจเอกชุมพรครับ
ครับมามาไฟล์แรกชนะมาไฟล์สองนี่พลิกแพ้
มาทีไรเสียตัวทุกทีโดนจูบทุกที ใช่
วันนี้นะครับได้ได้เปรียบใหญ่
แต่ก็แสนชัยน้อยนี่ปีนเวทขึ้นมา ครับ

ครับการเตรียมตัวดีกว่าครับการเตรียมตัวดีกว่า ครับผม

ครับชอบไปที่สกัดเพชรครับ

เพื่อจะเป็น น้ำจิ้ม

บ่ายสามถึงห้าโมงเย็นกับศึกยอดมวยไทยรัฐ
ก็เดินทางมาถึงสัปดาห์ที่สิบสี่แล้ว

มวยชกกันสมราคาแน่นอน

รอติดตามนะครับส่วนช่วงนี้เอกชัยไปแล้วสวัสดีครับ อะนะครับคู่พ่อลูก พอดีเลย ครับ เพราะว่าไหนที่มีน้องโรสเนี่ย ดูว่าคุณเอกก็จะคึกคัก นะครับ นะฮะ ถูกนะฮะเหมือนม้าพยศ ค่ะ มีมีออกแซวคุณเอกด้วย ครับ เดี๋ยวดูตอนถ่ายทอดสดน่าจะมี นะมีอ่า ฮะ
แก้มไปแล้ว วันนี้ต้องมีมากกว่านั้นผม เชื่อนะ ครับ ครับ เออ มันจะต้องมากขึ้นสิ ดีกรีต้องพระมากขึ้นแต่จะเป็นอะไรเนี่ยก็รอ รอดู แล้วกัน ใช่มีสีสันนะมีสีสัน แต่จริงๆใจลึกๆคีนี่เชียร์น้องโรสอยู่นะ เอามาดูโปรแกรมกันอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันนะคะ
สำหรับการแข่งขันศึกยอดมวยไทยรัฐนะคะ
คู่ที่หนึ่งค่ะรุ่นหนึ่งร้อยหกปอนด์นะคะ

เจอกับเพชรนครต่อเพชรตะวันค่ะ

เจอกับโคบี้ปอเตลกุลค่ะ
ส่วนคู่ที่สามนะคะหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์ค่ะ

เจอกับแสนชัยน้อยนิธิพัฒนายความ

รุ่นหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ค่ะ

พบกับกล้องนาธวีสิทธิ์จ่าชาติ
และคู่สุดท้าย ร้อยแปด ปอนด์ค่ะ ฉมวกเพชร

ศิษย์ป๋าพิมพ์

ส่วนคำถามประจำสัปดาห์ก็อย่าลืมเขียนกันเข้ามา

ทำให้ทีมของในศึกฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกประสบ

อยากได้เสื้อของทีมอะไรเป็นของรางวัล
กติกากดไลค์กดแชร์ตอบคำถามใต้ภาพค่ะ

ทั้งกีฬาทุกประเภทนะครับที่เราจะร่วมพูดคุยกัน

อย่าเปลี่ยนช่องไปไหนเจอกับศึกยอดมวยไทยรัฐต่อ

สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีค่ะ